คุณผู้ชมครับวันนี้ข่าวสารมีมากมาย
แต่ว่าขอเริ่มต้นด้วยข่าวสารสำคัญกันก่อน
กระทรวงวัฒนธรรมก็เปิดตัว สิบเอ็ด บุคคลในภาพพระราชกรณียกิจนะครับ
บดินทรเทพยวรางกูล
เมื่อครั้งพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ

เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ
เมื่อวานนี้ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมทางกระทรวงวัฒนธรรม
ได้มีการจัดงานเปิดตัวบุคคลในสิบภาพ
พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าในด้านต่าง
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยและต่างประเทศ
และเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ซึ่งภายในงานได้มีเวทีเสวนา
ถึงความในใจของบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกจากทั้งสิบภาพทั่วประเทศไทย
ซึ่งในปีนี้มีทั้งสิ้น สิบเอ็ด คนค่ะ
ฟังส่วนหนึ่งของความประทับใจจากผู้ที่มีโอกาสถวายงาน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล

ครับก็เป็นความประทับใจคือผมได้มีโอกาสถวายงาน
เกือบทุกพระองค์ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ
สำหรับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ย
ก็ได้มีโอกาส ถวายงานร่วมกับทางคุณเทิดศักดิ์เนี่ยของกรมชลประทานเนี่ย
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับจนถึง
ในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ
ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าการตามหาบุคคลในภาพพระราชกรณีย
ครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้วยังเป็นการนำบุคคลดังกล่าว
เพื่อให้มาเผยแพร่ถึงความภาคภูมิใจถ่ายทอดความรู้สึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่มีโอกาสถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทตามพระราชกรณียกิจ
เพื่อให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่และประชาชนทั่วไปได้รับรู้
จริยวัตรของพระองค์อย่างประจักษ์ค่ะ